และในระหว่างที่คุณผู้ชมคิดว่าจะส่งอะไรดี

คือเมื่อวานนี้มีคนไปพบศพผู้ชายนะคะ

ศพเนี่ยลอยอยู่ในคูน้ำแถวบางพลีสมุทรปราการ
พอไปดูใกล้เจ้าหน้าที่พอไปเห็น
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์แล้วว่า
เพราะว่าสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
แต่หลังจากนั้นมีการค้นเพิ่มเติมนะคะ

ระบุว่าเป็นชาวจังหวัดกาลสินชื่อนายประถมสามารถ
ใครที่เป็นญาติติดต่อกลับไปที่กู้ภัยหน่อยนะคะ
ช่วงเย็นวานนี้มีผู้พบศพใกล้สะพานคลองเจริญราช

ศพที่พบอยู่ในคูน้ำแบบนี้ค่ะ
สภาพเนี่ยศพก็คือแห้งดำหนังติดกระดูกแล้ว
ข้างศพพบไม้ไผ่เปื้อนเลือด
เจอกระเป๋าเป้ลายพราง
อกจากนี้พบปืนลูกซองนะคะ
พบลูกปืนนะคะห่ออยู่ในถุงมือยางด้วย

พบเสื้อผ้าผู้ชายเอกสารการเกณฑ์ทหาร
ระบุชื่อนายประถมสามารถอายุสามสิบสองปี
เกิดวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ
เป็นชาวตำบลคำสร้างเที่ยงอำเภอสามชัยจังหวัดกรสิน

ทำงานอยู่ที่อมตะนครที่ชนบุรีค่ะ
ทำงานวันสุดท้าย ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตนะคะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันละ
นายชันเดชรัศมีชาวบ้านที่ไปเจอศพ
เล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกว่าตัวเขาอาศัยอยู่ที่การเคหะบางพลี

ก็ขี่รถจักรยานยนต์หาที่ตกปลาอยู่
เห็นบริเวณดังกล่าวน่าจะมีปลาช่อนเยอะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ลัดเลาะเข้ามาทางแคบเนี่ย
เข้ามาประมาณสองร้อยเมตรจังหวะจอดรถกำลังจะข้ามคูน้ำ
ตกใจเห็นเท้าของศพแล้วก็เพ่งดูตอนแรกมันมันใช่จริงหรือเปล่า
เพ่งดูดีเห็นทั้งร่างเลยค่ะทีนี้ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดูนะคะ
แต่วันนี้ผมเห็นที่โล่งผมก็เลยขับรถ
ขับรถเพื่อจะมาตีตีปลาครับแล้วก็มาจอด มาจอดบริเวณ ตรงนี้ครับ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยครับแล้วผมก็จะจะเดินข้ามข้ามคลองไปเพื่อไป
จะไปตีตรงที่หมายมันโล่งครับแล้วคราวนี้ได้กลิ่น
กลิ่นแรงมากเลยครับคราวนี้ผมก็เลยหันไปดู
ก็เห็นเป็นเท้า เท้าศพ เป็นเท้าศพ ตกใจไหมพี่?
ก็ตกใจนิดหน่อยครับ แล้วงั้นเราทำอะไรต่อทำไงต่อ
ก็คือผมเห็นปุ๊บผมก็หันไปว่าเป็นศพผมก็เลยกลับไป

ไปถามคนที่อาศัยอยู่แถวสะพานคลองเจริญราชที่คนไปพบศพเนี่ยนะคะ
ว่ามีอะไรผิดสังเกตไหมประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
คุณกัมพลบุญสุวรรณนะคะอาศัยอยู่ที่ใต้สะพานคลองเจริญราช
บอกว่าปกติแล้วไม่ค่อยมีใครเข้ามาจุดนี้นะ
เพราะว่ามันเป็นป่าสิบกว่าวันที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไร
ไม่เห็นมีอะไรผิดสังเกตและตัวเขาเองไม่ได้กลิ่นศพเลย

กลางคืนก็ไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนเช่นเดียวกัน
เอาฟังเสียงคนที่บ้านอยู่ใกล้จุดพบศพค่ะ ไม่มีนะครับเพราะคนส่วนมากมัน คนจำนวนมากเขา
ศพของผู้ตายค่ะถูกส่งไปที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
สมุทรประการนะคะเพื่อที่จะชนสูตรต่อไป
ส่วนตำรวจเองก็ยังไม่ได้สรุปว่าเกิดจากการฆาตกรรมอำพราง
เอาศพมาทิ้งหรือว่าตายจากสาเหตุใดนะคะ
ตอนนี้ก็เร่งติดตามหาญาติมายืนยันว่าผู้ตายเนี่ยใช่นายประถมสามารถ
ตามที่ไปเจอเอกสารระบุอยู่ในกระเป๋าเป้ลายพรางซึ่งอยู่ข้างๆศพหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สภาพศพคือมองไม่ออกแล้วว่าหน้าเหมือนเอกสารที่เจอ